สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไทยรัฐนิวโชว์นะครับติดตามข่าวภาคค่ำกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
และอยู่กับเราทั้งสามคนเช่นเคยนะครับอยู่กับคุณอรัชพรคุณจุธรัตน์
แล้วก็ผมทัศนัยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ประเด็นที่เราต้องติดตามกันต่อ
คือประเด็นที่ว่ามีคนไปพบมีการก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกาย
ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาใหญ่โตหรูหรา
สังคมมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการไปก่อสร้างที่ดินของทางราชการหรือไม่
ล่าสุดโฆษกออกมาโต้แล้วว่าได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
มีการขออนุญาตก่อสร้างอย่างถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็พร้อมให้เข้าไปตรวจสอบนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของราคาทองคำคุณผู้ชมหลายคนจ้องจะนำไปขายเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นผลต่อเนื่องมาจากการลงประชามติของอังกฤษสุดท้ายคือต้องออกใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าราคาทองคำในประเทศเนี่ยจะผันผวนต่อประมาณทั้งปีเลยอาจจะสูงถึง สองหมื่นสามพัน บาทได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าขั้นตอนหลังจากลงประชามติแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีผลทางกฎหมายนะคะ
ต้องนำเข้าสู่สภาอังกฤษในการที่จะลงมติกันอีก
เพราะฉะนั้นขั้นตอนตรงนี้ใช้เวลานานมาก
ดังนั้นราคาทองคำน่าจะผันผวนทั้งปีเลยก็ว่าได้
แต่ว่าใครที่ซื้อทองตอนถูกนะประมาณ หนึ่งหมื่นแปดหมื่นเก้า ช่วงนี้น่าจะเหมาะสมในการนำทองออกไปขายเก็งกำไรได้บ้างนะครับ
แต่ช่วงนี้คงไม่เหมาะในการไปซื้อทองมาเก็บไว้เพราะว่าก็ค่อนข้างจะแพงเหมือนกันนะครับ
ส่วนเรื่องของประเด็นที่เราจะมาคุยกับคุณผู้ชมวันนี้เป็นเรื่องของสภาพอากาศหน่อยครับ
เพราะว่าช่วงนี้บอกว่าอาจจะมีฝนตกลงมาหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมค่ะง่ายเลยส่งมาว่าพื้นที่ที่คุณผู้ชมอยู่อาศัยนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
สภาพอากาศฝนตกหนักหรือว่ายังมีอากาศร้อนยังแล้งอยู่ไหมนะคะส่งกันเข้ามาค่ะ
ใช่ค่ะก็ส่งมาทางไลฟ์แล้วก็ขึ้นหน้าจอของไทยรัฐทีวีเราเนี่ยแหละค่ะ
เมื่อวันก่อนคุณรัชพรมีการไลฟ์น้ำท่วมใช่ไหมฮะขับรถอยู่
ตกท่วมเยอะเลยท่วมเยอะมากแล้วคือนั่นคือตกแค่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง

คือน้ำรอการระบายเยอะ น้ำรอการ
ขออภัยค่ะน้ำรอการระบายเร็วมากเร็วในที่นี้คือมันเอ่อขึ้นมาเร็วมาก
นะฮะคุณผู้ชมก็ส่งข้อมูลเข้ามาแลกเปลี่ยนกันกับหน้าจอของเรานะครับ
วันนี้มาเริ่มที่ประเด็นของวัดพระธรรมกายกันก่อนคุณผู้ชม
ทางด้านของโฆษกศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายออกมาบอกว่า
ยืนยันนะครับเรื่องของการก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นไปอย่างถูกต้องครับ
มีการก่อสร้างอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็พร้อมให้หน่วยงานของรัฐนั้นเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
เรื่องนี้ทางด้านของนายองค์อาจธรรมนิธาโคศกศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายครับ
นำมาแสดงต่อสื่อมวลชนว่าที่ดินดังกล่าวนั้นได้รับการอนุญาตก่อสร้างอย่างถูกต้อง
โดยในเอกสารระบุว่ามูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงในอุปถัมภ์พระราชภาวนะวิสุทธิ์เป็นผู้ขออนุญาตก่อสร้างอาคาร สิบเอ็ด ชั้น นะครับ
ชั้นหนึ่งนะครับเป็นสถานที่อาศัยรวมกันแล้วก็อาคารสามชั้นหนึ่งหลังเป็นสถานอบรมสัมมนานะครับ
โดยมีนายชัยนรงค์บุตรสุวรรณรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งตาลองเป็นผู้เซ็นอนุมัติ
พร้อมกล่าวด้วยว่าพื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่ของศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ได้มาจากการซื้อที่ดินต่อจากชาวบ้านในนามของมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ผ่านนายหน้า
อาคารแห่งนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมของพระพิสุสงฆ์
และประชาชนที่รองรับได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
จึงสร้างเป็นอาคารสูงนะครับโดยเงินในการก่อสร้างเนี่ย
เป็นเงินของมูลนิธิที่รับบริจาคมาจากกลุ่มลูกศิษย์ทั้งหมดนะครับ
พร้อมยืนยันว่าไม่ใช่สถานที่หรูหราหรือสะดวกสบายมากเกินไป
เป็นเพียงสถานที่เรียบง่ายเท่านั้น
พร้อมปฏิเสธว่าไม่มีรีสอร์ทหรือคอนโดมิเนียมในพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอย่างแน่นอน
เนื่องจากจุดใกล้เคียงกับสถาน
ปฏิบัติธรรมนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
จึงอาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้นะครับ
จากนี้ก็พร้อมที่จะให้หน่วยงานของทางราชการเข้าไปตรวจสอบข้อที่จริง

หากการบริหารราชการเป็นการลุกแก่อำนาจเพื่อหาทางเรื่องของการรังแก่ประชาชน
ถือว่าขัดต่อนโยบายการสร้างความปรองดองของนายกรัฐมนตรีหรือไม่
พร้อมกันนี้ทางด้านของศิษย์วัดพระธรรมกายก็ขอวอนหน่วยงานราชการให้ความเป็นธรรมและไม่ทำตามใบสั่งของใครครับ